บ้างดีกว่าก่อนหน้านี้เธอออกแนวแบ๊วใส
เปลี่ยนช่องปุ๊บเปลี่ยนลุคปั๊บเลยนะสำหรับ
นางร้ายหน้าใหม่นะสวยเซ็กซี่มากเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกค่ะก็เมซีรินก็ถึงกับต้องใส่เฝือก
ที่มือเลยนะแต่เธอก็ไม่ท้อค่ะพร้อมลุยต่อแล้วพร้อมลุยงานต่อนั่นเองนะคะ
ส่วนแฟนนักบินที่มีข่าวรักเลิกออกบ่อยนะฮะตอนนี้เมย์บอกว่าจะเอ็นจอยหรือเปล่า
หรือจะเลิกรากันไปแล้วยังไงดีไปฟังเมซีรินกันเลยค่ะ
ตอนแรกจะบอกว่ากลัวมากแต่สุดท้ายพอถ่ายไปถ่ายมารู้สึกถ้าถ่ายละครบุ๊อย่าไปกลัวเลย
ของเมย์ตั้งแต่วันเวิร์คชอปวันแรกที่ไปซ้อมคิวบูครั้งแรกเลยค่ะ
ก็ไปใส่เฝือกอ่อนเลยเพราะว่าเหมือนกับฉีกนิดนึง
กองนี้เขาเซฟทุกคนมากแต่เซฟอะยังไงมันก็มันก็ต้องมีหนึ่ง
ส่วนเรื่องหัวใจแฟนยังอยู่นะคะ เป็นไงบ้าง อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ก็ยังค่ะยังค่ะตอนนี้ก็รู้สึกว่ามาโฟกัสที่เรื่องเป็นเรื่องของงานแล้ว
ว่าโอเคเราแบบมาอยู่ในจุดที่แบบโฟกัสของแต่ละคนไปก่อนดีกว่า
จบช้าไปหน่อยแต่ก็จบนะคะด้วยว่างานเยอะกว่าใครเพื่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นดังร้ายหน้าใหม่ด้วยอัพอึมมาแล้วก็ต้องเซ็กซี่เป็นธรรมดา
ใช่เขาบอกว่าการพลิกบทบาทของเธอครั้งนี้เนี่ยงานจะเปรี้ยงงานจะปังขึ้นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะคะ